มาอัปเดตเรื่องของผลคะแนนกันเล็กน้อย
ที่รายงานออกมาอย่างไม่เป็นทางการจากเว็บไซต์ของกรกต.
ที่รายงานผลให้ได้ทราบกันสักเก้าสิบสาม
ถึงแม้ว่าคะแนนภาพรวมเนี่ยพลังประชารัฐจะคงนำอันดับที่หนึ่งอยู่

ถูกต้องก็เลยทำให้พรรคพลังประชารัฐคะแนนภาพรวมเนี่ยนำอยู่อย่างที่บอกไป เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า คะแนน
ส่วนเพื่อไทย เจ็ดล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบหก คะแนน

แต่จำนวนสอสอตอนนี้เพื่อไทยนำอยู่
ก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายท้ายสุดเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้หรือไม่อย่างไร

เราพาไปอัปเดตในสุพรรณบุรีกันหน่อยเป็นศึกช้างชนช้างของสสเจ้าถิ่นในพื้นที่
ระหว่างคุณประพัทธ์ นะฮะกับคุณจองชัยเดิมเนี่ยอยู่พักเดียวกัน
ใช่ค่ะตอนก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ด้วยกันร่วมอุดมการกันมา
ตอนนี้แยกพักสุดท้ายคุณจองชัยพ่ายแพ้ไป
กลายเป็นคุณประพัทธ์จากภักดิ์ชาติไทยพัฒนาก็ได้ไป
ในพื้นที่นี้ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ด คะแนน ส่วนคุณจองชัยจากเจ้าของพื้นที่เดิมก็แพ้ไป
อย่างที่บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย เลือกพักที่ใช่หรือคนที่ชอบ
คนนะ เพราะมีการย้ายย้ายถิ่นฐานย้ายพักกันเยอะ
คุณเห็นไหมว่าคุณจรชัยจากอยู่พักนั้นย้ายพักอื่นก็แพ้
ใช่ส่วนนี้คุณเสมอกันเนี่ยลูกของคุณจองชัยนะ
แต่ก็ไปชนะอยู่ที่พักชาติไทยพัฒนา เหมือนกัน

นั่นน่ะสินะฮะเพราะว่าอันนี้ได้ไป ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน
ส่วนพักเพื่อไทยตามมาคุณสหรัฐ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คะแนน
แล้วก็อนาคตใหม่คุณสังวรได้ไปหนึ่งหมื่นหกสิบแปดคะแนน
คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าแทบจะทุกเขตเลยเนี่ย

รั้งที่สาม แทนที่จะเป็นประชาธิปัตย์ รั้งที่สาม
ถูกต้องเดิมเนี่ยจะเป็นประชาธิปัตย์เพื่อไทยก็เนี่ย

พักนี้อยู่ที่สามอันดับแรก
จากสุพรรณไปที่ สะแก้ว สะแก้ว

คุณธานิตเทียนทองพรรคพลังประชารัฐได้ไปนะฮะ

คุณสนทิเดชเทียนทองแน่ญาติกัน

แล้วก็คุณปิยพฤษจากพักอนาคตใหม่ได้เป็น

ก็ถือว่าคุณฐานิตจากพลังประชารัฐก็ขาดลอยเหมือนกันนะคะ
ดูจากคะแนนแล้วนะครับ

แน่นอนนะฮะยังคงเป็นพลังประชารัฐได้ไป
คุณพายับทองชื่นจากพักเพื่อไทย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คะแนน

จากพักอนาคตใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คะแนน

เขตสามก็ยังคงเป็นพลังประชารัฐอยู่นะคะ
คุณสุรศักดิ์ค่ะได้ไป สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ
อันดับสองเป็นเพื่อไทยเหมือนเดิม สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนคุณสรวงศ์
แล้วก็อันดับสามอนาคตใหม่คุณสุนันทรัฐ หนึ่งหมื่นสามพัน
จะเห็นว่าตระกูลเทียนทองนี่ส่งเยอะแล้วก็กระจายกันตามพักอื่นก็มี
ถูกต้อง แต่ว่าคงคงไม่ได้กระจายกันเพื่อจะรวมคะแนนกัน นะครับ
เพราะว่าเขาอยู่คนละคั่วเลยเทียนทองอยู่เพื่อไทยคั่วหนึ่ง
แล้วก็มีที่ไปอยู่พลังประชารัฐอีกคั่วหนึ่งซึ่ง
ซึ่งคงเป็นไปได้ยากที่จะเห็นสองคั่วนี้จับมือกัน
ก็แล้วแต่อุดมการแต่ละคนว่าเขาจะมีอุดมการทางการเมืองอย่างไร
อย่างเช่นอย่างเอาง่ายอย่างประชาธิปัตย์เองเนี่ย

บอกว่าต้องรอดูว่าหัวหน้าพักคนใหม่จะเป็นอย่างไร
ถ้าหัวหน้าพักคนใหม่ประกาศว่าจะไม่หนุนพลเอกประยุทธ์
เขาก็ยังร่วมกับปชบต่อไป
แต่ถ้าหัวหน้าพักคนใหม่บอกว่าจะไปหนุนก็จะไม่เล่นการเมือง

เพราะว่าคนหลายคนคาดการณ์เอาไว้นะคะว่าการที่คุณอภิษฎประกาศลาออก
คือคุณอภิษฎก็ทิ้งท้ายเอาไว้ไงว่าที่เขาประกาศลาออกจากตำแหน่งคือ
หนึ่งต้องรักษาสัจจะของนักการเมืองสร้างบรรทัศน์ตรงนี้อืม
เพื่อให้นักการเมืองเพื่อนร่วมอุดมการได้ไปต่อ
หลายคนตีคำคำว่าได้ไปต่อเนี่ยหมายความว่ายังไง
หมายความว่าจะสามารถไปจับมือกับใครก็ได้หรือเปล่า
โดยที่ไม่มีเขาเป็นจิ๊กซอสำคัญอยู่ใช่ไหม
เพราะว่าตอนที่ประกาศจุดยืนว่าจะไม่ร่วมกับพลเอกประยุทธ์
ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
คุณอภิษฎก็ย้ำนะว่านี่คือจุดยืนของเขาในฐานะหัวหน้าพัก ถูกต้อง
เลยไม่รู้ว่าแล้วทางพักเนี่ยตกลงว่าอย่างไร
การได้ไปต่อนี้นี่คือการที่จะอนุญาตให้ได้ไปต่อได้หรือเปล่า
เป็นไปตาม ที่คาดการเอาไว้โดยเฉพาะกลุ่มเจนใหม่ New Gen ที่เขาเอาเข้ามาเสริมในพรรคเองเนี่ยก็ ไม่สามารถทำให้กลุ่มนี้เดินไปถึงจุดหมายปลายทางของเขาได้ก็เลยต้องรับผิดชอบรับผิดชอบโดยการผมขอลาออกผมขอลาออกจากการเป็นหัวหน้า ค่ะ
พักที่เหลือก็เอาเลยครับคณะกรรมการบริหารพักเป็นคนตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่ออย่างไร
ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เพ่งเล็งแล้ว

ว่าใครจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คนต่อไป
คือต้องบอกว่าเราเห็นกันมานานนะ
ถ้าพูดถึงหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ต่อจากคุณชวนหลีกภัย
ก็คือคุณอภิษฎเวชาชีวะนี่แหละ

ใครคือคนที่เหมาะสมที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำของประชาธิปัตย
และจะสามารถพลิกเกมหรือว่าเปลี่ยนทิศทางของประชาธิปัตย์ได้หรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนที่รักษาการตำแหน่งหัวหน้าพักก็คือกรรมการบริหารพักประชาธิปัตย์อยู่นะคะ
แล้วหลายคนก็มองต่อด้วยว่านายอภิษฎเนี่ยลาออกจากการเป็นหัวหน้าก็จริง
แต่ยังคงเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อยู่ ทำอะไร บทบาทเนี่ยจะเป็นยังไง ใช่ครับ อ่า ยังไงต่อไป
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีคนมีคำถามตามมาเอ๊ะหรือว่านี่เป็นหมดยุคของประชาธิปัตย์แล้วหรือยัง
หรืออย่างไรหรือควรจะเปลี่ยนผ่านให้คนรุ่นใหม่มาบริหารพักดีไหมหรือยังไง
เพื่อจะเปลี่ยนบทบาทของพักและจุดยืนของพักให้ให้เดินหน้าต่อไปได้
เพราะว่าคะแนนเสียงครั้งนี้วัดได้หลายอย่าง
ว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์ไปอยู่จุดไหนของการเมืองไทย
คือมันเป็นความช็อกที่ทั้งตัวพักเองหัวหน้าพักเองและประชาชนเอง
หลายคนอย่างที่บอกค่ะไม่ได้สนับสนุนประชาธิปัตย์
ไม่ได้อยู่ในทิศทางเดียวหรืออุดมการเดียวกับประชาธิปัตย์
ยังออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่าแปลกใจมาก
เห็นใจด้วยแล้วก็แปลกใจมากว่าทำไมคะแนนเสียงของประชาธิปัตย์
มันหายไปเยอะขนาดนั้นแล้วมันหายไปไหน
เราแยกเราไม่ได้อยู่ฝักฝ่ายใดเนอะ
พูดในความเป็นกลางที่มองว่าคนประชาธิปัตย์เองกองเชียร์เองก็มีความแคลงใจ
เอ๊ะทำไมมันถึงออกมาน้อยขนาดนี้

ก็กลายเป็นแต่อย่างที่เราทราบดีว่ามันมีพักเกิดขึ้นมากมาย

คนจากประชาธิปัตย์ไปอยู่พลังประชารัฐก็มี
คือต้องบอกว่ามันมีการโยกย้ายเกิดขึ้น
โยกย้ายครั้งนี้ตอนช่วงที่มันเกิดการโยกย้าย
หลายคนก็เล็งคาดการณ์ไว้เหมือนกัน
แต่ไม่คิดว่ามันจะมีผลขนาดนี้เมื่อคะแนนออกมา
หลายคนเลยมองว่าหรือจริงแล้วเป็นเกมการเมืองที่อ่านขาด

เลือกแล้วว่าจะต้องดึงใครอย่างไรไป
และที่สำคัญคุณผู้ชมมีข่าวแว่วมาเมื่อวาน
เราคุยกันในกลุ่มทางโต๊ะการเมือง
เขาแววมาบอกว่าจะมีการประกาศจับมือของพักพักหนึ่ง

ซึ่งเป็นการประกาศจับมือที่เหนือความคาดหมายมาก
ยังไม่สามารถต้องขออนุญาตนะคุณผู้ชม

ยังไม่สามารถพูดได้ชัดเจน

เขาบอกว่ามีการจับมือกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว
แล้วก็เป็นการจับมือแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว

แต่ละพักเองมีคนเก่งอยู่เยอะแยะมากมาย
ถ้าเป็นไปได้น่าจะให้คนเก่งเหล่านี้มาร่วมมือกัน

พลังประชารัฐก็มีคนเก่งอนาคตใหม่ก็มีคนเก่ง

ถ้าเหล่านี้มารวมกันได้
โอ้โหประเทศชาติที่เดินหน้าต่อไปได้ยาวไกล

วันนี้เพื่อไทยแถลงอนาคตใหม่แถลง

ที่แน่นอนกรกตก็จะมีแถลงด้วย